มีความแปลกแล้วก็เป็นเรื่องราวความลี้ลับอีกที่หนึ่งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่

ที่วัดดอยแท่นพระผาหลวงนะคะ
ชาวบ้านที่นั่นเขาร่ำลือกันแล้วเขาก็รู้ดีว่าที่นี่ลี้ลับอย่างไรค่ะ
ใครที่ผ่านไปเส้นทางนี้นะจะเห็นป้ายนี้แหละ
แล้วก็เห็นวัดเนี่ยค่ะอยู่ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เส้นทางที่บอกนี้ก็คือเป็นเส้นทางผ่านขึ้นไปสู่วัดดอยแท่นพระผาหลวงตำบลป่าไผ่
คุณผู้ชมจะได้พบกับหลักกิโลเมตร
เดี๋ยวค่อยดูภาพไปด้วยนะคุณผู้ชม
หลักกิโลเมตรใหญ่เมื่อสักครู่ที่เห็นเนี่ยเป็นเส้นทางสุดท้ายพระนิพาน
สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอย่างที่ได้ดูไปก็คือมีเทพอสูร
นั่งเฝ้าเส้นทางนี้อยู่มีพระนอนขนาดใหญ่มีสารฤษีรวมทั้งศาลเจ้าพ่อสี่ทหารเสือ
เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลถูกปล่อยทิ้งร้างเอาไว้คุณผู้ชม
จนกลายเป็นสถานที่ที่คนนำศาลเจ้าที่ผุพังที่ชำรุดเสียหายมาวางเรียงรายเอาไว้ โอ้โหน่ากลัวขึ้นไปอีกสิคะยิ่งทำให้สถานที่นี้ดูวังเวงดูน่ากลัวมากขึ้นไปอีก โอ ครับ
กลางวันเนี่ยก็เงียบพออยู่แล้วนะไม่มีใครกล้ามากลางคืนเหรอโอ้ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ
แต่ถ้าหากพูดถึงประวัติของสี่ทหารเสือ ก็คือทหารที่ถวายตัวดูแลสถานที่แห่งนี้มาช้านานนะคะ ค่ะ
โดยจะมีพระเจ้าเสือมีนายจันทร์นายดำและนายเขียวมาอยู่ที่วัดนี่แหละโดยนำทหารมาร่วมสร้างทางขึ้นสู่วัด
แต่จากนั้นค่ะสี่ทหารเสือก็เสียชีวิตลงด้วยโรคไข้ป่า ก็เลยมีการสร้างศาลขึ้นมาเพื่อให้วิญญาณสี่ทหารเนี่ยได้มาสิงสถิตอยู่ที่นี่
ใครที่จะขึ้นสู่วัดแห่งนี้ก็ต้องนำดอกไม้มาบูชาสารเจ้าพ่อศรีทหารเสือก่อนก็เป็นความเชื่อร่ำลือกันมานะคะ
โดยนายโรมรันใบบัวอายุหกสิบเจ็ดปีชาวบ้านที่มาช่วยดูแลวัดเนี่ยเขาเล่าให้ฟัง
ว่าบอกว่าชาวบ้านเนี่ยจะรู้ดีเลยแหละว่าสถานที่แห่งนี้มีอาถรรพ์ลึกลับอยู่อืม
ไม่มีใครกล้าลบหลู่โดยเฉพาะเทพอสูรค่ะ
หลังจากที่อดีตเจ้าอาวาสนั้นได้ไปปฏิบัติธรรมแล้วก็อัญเชิญมาตั้งเอาไว้บริเวณป่าทางขึ้นวัด
เพื่อ ว่าที่จะให้ป้องกันพื้นป่าแห่งนี้รวมถึงดูแลองค์พระนอนของวัดด้วย
นอกจากนี้คุณผู้ชมบริเวณวัดดอยแท่นพระผาหลวง
ก็ยังมีพระประธานหลวงพ่อทันใจอายุถึงเจ็ดร้อยปี
หนึ่งเดียวในไทยเลยค่ะที่เนี่ยคุณผู้ชมนี่คือนั่งคือด้านหน้านะ
แต่ปฏิสถานเหมือนนั่งหันหลังให้ค่ะ
จนเป็นที่มาของการปิดทองหลังพระด้วย

ใช่น่าแปลกด้วยเห็นไหมลี้ลับด้วย
ใครอยากจะไปท่องเที่ยวช่วงหน้าหนาวไหนไปเชียงใหม่ไปถ่ายรูปกันแล้ว
ก็แวะมาที่วัดดอยแท่นพระผาหลวงนะ
ลี้ลับก็เป็นเรื่องที่เล่าสู่กันฟัง
แต่ถ้าเราไปด้วยจิตใจบริสุทธิ์ก็ไม่น่าจะมีอะไรที่น่ากังวลใจนะคะ